ข่าวแรกวันนี้นะครับก็เริ่มต้นที่ข่าวสารสำคัญก่อนนะครับ
หลังจากที่ใช้เวลา แปด เดือนด้วยกัน
ตอนนี้การจัดสร้างพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์
เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ซึ่งเป็นการเปิดเผยออกมาจากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ซึ่งนอกจากนี้นะคะได้ขอบคุณจิตอาสาและช่างฝีมือทุกคน

ทำงานจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
เทพนมปิดทองคำเปลวจำนวนหกสิบสี่องค์
ถูกนำมาประกอบเข้ากับองค์พระโกรธจันทร์

ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะของการจัดสร้างพระโกจันทร์

จึงทำให้ขณะนี้ส่วนงานประณีตสินที่สำคัญชิ้นนี้เสร็จสมบูรณ์
พร้อมสำหรับใช้ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายพิจิตรนิ่มงานนายช่างศิลปกรรมอาวุโสสำนักช่างสิบหมู่
ผู้รับผิดชอบในการดูแลงานชิ้นส่วนนี้กล่าวว่า
อกจากความมุ่งมั่นความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่จากสำนักช่างสิบหมู่แล้ว
ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับจิตอาสาทุกรุ่น
ที่ช่วยกันทำงานจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ภายใต้ความศรัทธาของทุกคนที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ งานครั้งนี้ที่สำเร็จได้ นอกจากทางทีมงานของเจ้าหน้าที่แล้ว จิตอาสาที่เข้ามามีส่วนร่วม เป็นบุคลากรที่สำคัญ
ทำให้งานของเราสำเร็จลุล่วงด้วยดี ซึ่งทั้งหมดเกิดจากความศรัทธาแรงกายแรงใจ ทุ่มเทด้วยความรู้สึกจากจิตใจของทุกๆคน ทางด้านนายธิติหัตถกิจและนายมงคลกฤษนาวิน
นายช่างจากสำนักช่างสิบหมู่
ทุ่มเททำงานอย่างมุ่งมั่นตลอดระยะเวลากว่า แปด เดือน
ตั้งแต่เริ่มทำงานขยายลายจากแบบกระดาษจนเกิดชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์
ได้กล่าวว่ารู้สึกถึงความผูกพันทั้งในส่วนของชิ้นงานที่ทำกันทุกวัน
และจิตอาสาทุกคนที่ได้ทำงานร่วมกัน
ขณะเดียวกันรู้สึกใจหายเพราะเมื่อทั้งพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์เสร็จสมบูรณ์นั้น
นั่นก็หมายถึงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ใกล้เข้ามาแล้วเช่นกันค่ะ
ตอนที่เราทำงานอยู่เราพยายามจะคิดว่าเนี่ยคืองาน
เราจะทำยังไงก็ได้ให้ทำงานออกมาได้ให้สมพระเกียรติพระองค์ท่านมากที่สุด
แต่ทีนี้พองานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ย
มันก็จะมีเป็นช่วงๆนะครับ ที่รู้สึกว่าเอองานนี้จะต้องต้องใช้แล้วนะ
งานงานจริงก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ

ที่ร่วมช่วยเหลือกันมา ก็หลายๆอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งงานนี้ก็ งานพระราชพิธีก็แสดงว่าใกล้เข้ามาแล้ว ก็เลย ก็พูดได้แค่ว่าใจหายครับ ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมา

ก็คือเรามีความรู้สึกเดียวคือ

ทำงานครั้งนี้อย่างเต็มที่และทุ่มเทอย่างที่สุดของงานครั้งนี้
สำหรับพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์เริ่มดำเนินการสร้างตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์
ใช้เวลาในการจัดสร้างมากกว่าครึ่งปี
ด้วยความร่วมมือร่วมใจของสำนักช่างสิบหมู่และช่างฝีมือจิตอาสา
ซึ่งเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตนะคะ
จนเกิดเป็นชิ้นงานอันทรงคุณค่าเพื่อร่วมน้อมถวายงานแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งหลังจากจัดสร้างเสร็จทางกรมศิลปากรจะเป็นผู้ดำเนินการดูแล
จนกว่างานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าจะมาถึงค่ะ